ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกเลยว่าย้ำเตือนกันอยู่บ่อย
เรื่องของการรวมตัวมั่วสุมจัดปาร์ตี้
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่เดินหน้าในการเอาผิดจริงนะคะ

แล้วคุณไปปาร์ตี้ยาเสพติดมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
กลุ่มนี้ค่ะเขาเป็นกลุ่มคนที่ทำงานกลางคืน
เขาบอกว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้าไม่มีงาน

เขาเลยไปเช่าบ้านตระเวนเช่าบ้านตามที่นั้นที่นี้
แล้วดูสิคะไฟแสงสีวิบวับวิบวับเช่าบ้านเพื่อจัดปาร์ตี้

ตำรวจสนทองหล่อบุกเข้าไปจับค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสผู้กำกับสน.
หล่อบอกว่าทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสอนอทองหล่อได้ไปตรวจเฝ้าระวังตามบ้านเช่าต่างๆ

ใช่ค่ะคือต้องป้องกันการมั่วสุมป้องกันโควิด
เก้า บ้านหลังนี้อยู่กลางซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้านะคะ

เขตวัฒนาพอเปิดเข้าไปนี่รวมตัวกันแบบนี้
คือถ้าดูแค่ภาพตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นบ้านเช่าเหมือนกับแบบที่เที่ยว
ไฟเฟย์อะไรอุปกรณ์พร้อมมากเปิดเพลงเสียงดังมาก
ไฟแสงสีคือปาร์ตี้เลยค่ะ
มีกลุ่มชายหญิงนะคะเป็นผู้ชายหกคน
มีอาชีพเป็นในแบบ เป็นดีเจ อยู่บาร์โฮส เป็นนักเที่ยว
แล้วก็มีพริตตี้สาวสี่คนรวมทั้งหมดสิบคนนะคะ
ทั้งดื่มเหล้าทั้งเสพยาเสพติด
แล้วก็มีเคตามีนค่ะลักษณะเป็นผงสีขาวอยู่ในจานแก้วด้วยนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจปัสสาวะปรากฏว่าโอ้โหจากการตรวจเนี่ยนะเจอสารเสพติดเจ็ดคนนะคะ
ในสิบนะคะเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสี่ที่เจอสารเสพติดในร่างกาย
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนกลุ่มนี้เขารับสารภาพว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนทำงานกลางคืนด้วยกันแต่ช่วงโควิดสิบเก้ารอบนี้ตกงาน
ตกงานก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเขาบอกแบบนี้ตระเวนเช่าบ้านตระเวนเช่าห้องเช่า
แล้วไปมั่วสุมจัดปาร์ตี้เสพยาเสพติด ยอมรับว่าทำมาแล้วหลายครั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ก็จะไปหาบ้านเช่าห้องเช่าแถวเรียบทางด่วนรามอินทราแถวพื้นที่สอนอเตาปูน
เช่าก็คือจะเช่าผ่านออนไลน์นะคะรายวันนะคะเช่าทีเนี่ยวันหนึ่งเป็นหมื่นนะ
มีเงินเช่าห้องจัดปาร์ตี้วันเป็นหมื่นนะคะจ้างดีเจมาจ้างนายแบบวาบวิวมา
นี่ค่ะชงเหล้ากันเปิดเพลงกันทีนี้ค่ะถามว่าแล้วยาเสพติดเนี่ย
เอามาจากไหนเจ้าหน้าที่ก็ต้องขยายผลครับยาเสพติดสั่งซื้อทางไลน์นะคะสั่งซื้อทางไลน์
กลุ่มนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เคนมผงที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะ
ก็สั่งซื้อทางไลน์เขาบอกเป็นยาเคตามีน
เบื้องต้นก็ต้องคุมไปนะคะคุมตัวไปสอบสวนขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังในวันพรุ่งนี้
โดนแจ้งข้อหาร่วมกันมีเคตามีนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายเสพยาเสพติด

ซึ่งมีผู้เข้าร่วมในลักษณะมั่วสุมกันนะคะ
ในสถานที่แออัดเป็นความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโรค

ครับ ก็ต้องไปขยายผลเรื่องยาเสพติด

คุณตกงานคุณก็ต้องไปหาทางทำมาหากินในช่วงเวลาลำบากแบบนี้
แต่คุณตกงานคุณกลับเอาเงินที่คุณพอจะมี
ไปจัดปาร์ตี้มั่วสุมเสพยาเสพติดเช่าห้องเช่าบ้านทีวันเป็นหมื่น
ใช่ไหมมันต้องมีอะไรสักอย่างถึงทำให้ว่า
เออมารวมตัวกันได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ

เรื่องของการค้ายาขายยาส่งยาอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ